ดูชาวบ้านที่ตำบลห้วยหมายห้วยหมายห้วยไม้สิ ห้วยไม้นะฮะที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ ห้วยไม้
ตอนนี้แห่ออกไปขุดแร่ทองคำในอ่างเก็บน้ำกันใหญ่เลยนะครับ
ขณะที่แก่นำชาวบ้านแล้วก็ทางพระเองนะครับ
บอกว่าพื้นที่แห่งนี้เคยมีแร่ทองคำอยู่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้บอกประชาชนอย่าเพิ่งแห่กันไปขุดเลย
รอการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกันซะหน่อยนะครับ
อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยขอนหมู่ สิบหก ตำบลห้วยไม้อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ
ก็เต็มไปด้วยชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่
เขาแตกตื่นพากันไปขุดหาแร่ทองคำนะครับ
โดยก้อนหินที่ขุดได้ชาวบ้านจะนำไปทุบ
บางก้อนพบแร่สีทองใสระยิบระยับ
ส่วนใหญ่จะฝังอยู่ในก้อนหินสีขาวนะครับ
หลังทราบข่าวนะครับก็นายนพพรขอนพิกุลผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนางลำดวนขอนจนะผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่แล้วก็พระอธิการไกรพลชยานันโทรองเจ้าวาดวัดห้วยขอน
โดยยอมรับว่าแร่งที่ชาวบ้านขุดพบ
ระหว่างการขุดลอกอ่างเก็บน้ำ

ตามประวัติของลำห้วยของพื้นที่แห่งนี้

เคยมีการสำรวจสายแร่ทองคำมาครั้งหนึ่งแล้ว

ชาวบ้านเคยร่อนทองได้จำนวนหนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็ได้มากด้วยคราวก่อน
แต่ก็ตอนนี้อยากจะขอร้องให้ชาวบ้านหยุดการขุดค้นหาไปก่อนนะจ๊ะ
เพื่อจะรอผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบว่าเป็นแร่ทองคำจริงหรือเปล่านะครับ
ขณะนี้ผู้ใหญ่บ้านได้รายงานเรื่องนี้ให้ทางอำเภอทราบแล้ว
เพื่อประสานไปยังกรมทรัพยากรธรณีวิทยา
หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านแร่ให้เข้าตรวจสอบนะครับ
พร้อมร้องขอให้หามาตรการสั่งห้ามการขุดค้น
ก่อนที่จะเกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ
เดี๋ยวขุดไปขุดมาทองก้อนใหญ่แตกไปหมด
ใช่ค่ะบางทีถ้าไม่เจอ

ไปขุดไปทำลายเขาแล้วนะ นะครับ